คุณผู้ชมมาดูเหตุนี้หน่อยที่จังหวัดตากนะครับ
บอกว่าเห็นพระรูปหนึ่งออกเดินบินทบาท
แต่ทำไมทำไมเรียรายอยู่ได้
เรียรายเงินอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอแม่สอดนะครับ
ประชาชนบอกว่าเจ้าหน้าที่ครับช่วยมาดูหน่อยครับ

สะกิดเรียกสะกิดเรียกเนี่ยนะฮะโยมโยมจะร่วมบริจาคไหมโยมจะร่วมบริจาคไหม
ตำรวจต้องไปบุกรวบเลยฮะ
พบว่าจำวัดอยู่ที่ไหนคุณ

เอ้า จำโรงแรมแล้วนั่นน่ะ

เคยถูกจับเป็นครั้งที่สองในรอบห้าปี

นี่ฮะเป็นคลิปขณะที่พระปลอมรูปนี้เดินถือบาทออกเรียรายเงินสด
จากประชาชนสะกิดญาติสะกิดโยมนะฮะ
ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ

ตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจนะไม่แน่ชัดว่าใช่พระจริงหรือพระปลอม
แล้วก็ส่งมาร้องเรียนที่ตำรวจสพแม่สอด
รวมถึงทางด้านของพระครูอาธรณ์กิจจานุกูล
หรือว่าพระวิญญาธิการหรือว่าตำรวจพระ

พบว่านี่คนที่สวมจีวอนแบบนี้คือชายวัยกลางคน
โกนหัวแต่งกายคล้ายพระนะครับ
แจกซองทำบุญคล้ายกับซองผ้าป่า
พร้อมกับรูปพระเกจิอาจารย์ชื่อดังให้กับชาวบ้าน
และยังพูดเชิงบังคับให้ร่วมทำบุญด้วยนะคุณ
บอกแบบนี้โยมถ้าโยมทำบุญนะโยมได้ขึ้นสวรรค์นะ

แต่ถ้าโยมไม่ทำนะโยมอาจจะตกไปถึงไหนต่อไหนนะฮะ
มีชาวบ้านหลงเชื่อทำบุญเป็นเงินสดจำนวนหลายซองนะครับ
ทีนี้พอตำรวจแสดงตัวเข้าควบคุมนะฮะพระปลอมรูปดังกล่าว
เอาไงดีเรียกว่าพระปลอมรูปดังกล่าว
หรือว่าพระปลอมคนดังกล่าว
ก็ถึงกับหน้าซีดตัวสั่นเหงื่อแตกนะครับ
ตรวจสอบเอกสารใบสุทธิการบวชเป็นพระสงฆ์
พบว่ามีการปลอมแปลงคุณมีนะแต่ปลอมนะฮะ
ถ่ายเอกสารคล้ายใบจริงระบุชื่อว่าพระภัยศาลธีระวโร
ทีนี้ก็ต้องนำไปสอบสวนเพราะรู้ว่าพระปลอม
ก็ต้องทำพิธีศึกต่อหน้าท่านเจ้าอาวาสวัดดอนชัยนะครับ
ช่วงแรกนายภัยศาลไม่ยอมศึก
เถียงอยู่นานเลยจนทางตำรวจพระ
ต้องเปิดวาธกรรมสั่งสอนนานเลยนะฮะ
นายภัยศาลนิ่งสงบลงน้ำตาไหล
เกรงกลัวต่อบาปบุญคุณโทษและยอมศึกแต่โดยดี

มันไม่ถูกไม่ควรศาสนา

ไม่ใช่ท่านเอาศาสนามาหากินแบบนี้

นี่มันปลอมแปลงชัดๆอะมันไม่ได้บวช

แต่งกายเป็นพระท่านไปนอนโรงแรม
มันเกิดขึ้นมันยิ่งใหญ่มากเลยท่านรู้ไหม ไงล่ะ
พระปลอมโดนพระจริงทั้งสวดทั้งสอนเลยนะฮะ

นายภัยศาลถูกจับศึกเป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะ
โดยเป็นตำรวจพระชุดเดิมที่ไปจับได้

ก็คือสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอแม่สอดเนี่ยนะครับ
นายภัยศาลน้ำตาไหลสัญญาแบบนี้
จะกลับตัวเป็นคนดีไม่ปลอมตัวเป็นพระ

ตำรวจบันทึกไว้เป็นหลักฐานส่งพระชั้นผู้ใหญ่รับทราบต่อไปนะครับ
ด้านของเจ้าคณะตำบลพระธาตุผาแดงเปิดเผยว่า
ขอให้ญาติโยมช่วยกันตรวจสอบพฤติกรรมพระสงฆ์
แล้วก็ขอให้พระให้เจ้าอาวาสทุกวัด

หากเจอเหมือนพระปลอมแบบนี้มีพฤติกรรมต้องสงสัย
เรียรายเงินทำบุญแจกเครื่องลางของขลัง
เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมบ่อนทำลายศาสนาให้มัวหมองนะครับ
อย่างเคสของนายภัยศาลมีพฤติกรรมออกเรียรายในรูปแบบเดิมรูปแบบเดิม
จับศึกมาแล้วก็สองสามครั้งก็ไม่เข็ดนะฮะ

ที่สำคัญใช้ใบสุทธิพระปลอมมีเงินสดเนี่ย
หมุนเวียนต่อวันนะคุณที่ขอเข้ามาได้เนี่ย
ละพันบาทนี่เงินบุญของญาติโยมเท่านั้น
แต่คุณไม่เอาไปทำบุญเอาเข้าตัวเองนะครับ